สำหรับไอนะคะคำว่านักการเมืองที่ดีก็คือคนที่เห็นประโยชน์ส่วนรวมนะคะ มากกว่าประโยชน์ส่วนตัว
และนโยบายอะไรก็ตามแต่ที่ชูมานั้นจะต้องจับต้องได้และพัฒนาได้ แล้วก็ต้องทำได้ให้จริงนะคะ ขอบคุณค่ะ